ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือของเราด้วย
อยู่กับรายการประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่โลกโซเชียล

แล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
จับกลุ่มผู้กระทำผิดให้ได้
เป็นเรื่องราวของพ่อค้าบิงโกปลาโป่ง
กว่า ยี่สิบ คนในงานทุ่งครุเกษตรแฟร์เนี่ย
รุมกระทืบสองเทศกิจ
ทำร้ายด้วยอาวุธครบมือ
ลากสองเทศกิจขึ้นรถตู้
แต่โชคดีเทศกิจทั้งสองนาย

เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
ตั้งแต่ช่วงวันพระสบดีที่ผ่านมา
มีรายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพและคลิป
จากผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่ง

เพราะว่าเขาแฮชแท็กกันแบบนี้นะครับ
เป็นคำพูดที่ออกมาจากพ่อค้าเหล่านั้น
เจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตทุ่งครุ

รุมทำร้ายด้วยอาวุธครบมือ
ในงานทุ่งครุเกษตรแฟร์
พ่อค้าลากเทศกิจสองนายขึ้นไปบนรถตู้
แต่เทศกิจดิ้นหลุดออกมาได้นะครับ

เจ้าหน้าที่เทศกิจกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลสถานที่

เปิดงานทุ่งครุเกษตรแฟร์กัน
โดยกันรถไม่ให้เข้าไปในงาน
แต่ปรากฏเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มพ่อค้าเกิดความไม่พอใจ
รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่เทศกิจได้รับบาดเจ็บสองนาย
ในโพสต์ในโลกออนไลน์ที่เขาเอามาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าครอบครัวของผู้บาดเจ็บ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมขอความยุติธรรม
ให้กับผู้ปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ปฏิบัติงานด้วยความเต็มที่และเต็มความสามารถ
นี่คือเรื่องราวที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐของเราได้ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก
ซึ่งเป็นหลานสาวของหนึ่งในเทศกิจที่บาดเจ็บ
โดยหลานสาวของเทศกิจก็บอกว่า
ตอนนี้ได้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจนครบานราชบูรณะแล้ว

เป็นการทะเลาะวิวาดกันธรรมดา
อ้าว ทางครอบครัวบอกว่าเห็นภาพจากคลิปแล้วนะ

เพราะว่าเทศกิจถูกรุมทำร้ายขณะปฏิบัติหน้าที่
และเขายังอยู่ในเครื่องแบบด้วยซ้ำ
และเห็นว่าตำรวจควรจะแจ้งข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงาน

นอกจากนี้นะครับทางครอบครัวรู้สึกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย
มันโหดร้ายรุนแรงเกินไป
เอาเรียกง่ายคือป่าเถื่อนเกินไป
รุมกันแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ
หากไม่เข้าใจกันควรจะมีการพูดคุยกันดี
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานตามหน้าที่
ไม่ควรรุมทำร้ายผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่แบบนี้
วอนขอความเป็นธรรมให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าหนึ่งในเทศกิจที่บาดเจ็บเนี่ย
ตอนนี้ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคุณ
คือมีอาการปวดหัวตลอดเวลา
และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปเขาก็อยากรู้นะว่า
แล้วพ่อค้าบิงโกปลาโป่งอะไรเนี่ย
อยู่ทำไมถึงอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมา
และมีการบรุมทำร้ายมาแบบนี้
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจตรวจสอบเหตุการณ์
แล้วก็ชี้แจงให้สังคมเข้าใจได้นะฮะ